มาดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองหน่อยครับคุณผู้ชมครับ
คณะทำงานนะครับที่เรียกว่าคณะทำงานประสานงานช่วงเปลี่ยนผ่านรัฐบาล
เขาตั้งคณะทำงานเพิ่มอีกห้าทีมจะให้ไปติดตามประเด็นนะครับ
ปัญหาที่ประชาชนให้ความสนใจแล้วจะมีการสัญจรด้วยนะนะครับ
โอ้โหสัญจรกันตั้งแต่ยังไม่เป็นรัฐบาลเลยสัญจรนะครับลงพื้นที่ครับ
นายพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักเก้าไกลนะครับ
แล้วก็ผู้แทนจากคณะทำงานประสานงานช่วงเปลี่ยนผ่านรัฐบาล
แถลงผลการประชุมติดตามงานของคณะทำงานเจ็ดคณะ
ซึ่งมีวาระเกี่ยวกับพลังงานและน้ำมันดีเซล
มาอธิบายให้ฟังถึงข้อดีข้อเสีย
วาระที่สองคือการกำหนดบทบาทและผลที่ต้องการเห็นจากคณะทำงานทั้งเจ็ดคณะ
และวาระที่สามคือการกำหนดคณะทำงานเพิ่ม
อีกห้าคณะครับที่ประชาชนให้ความสนใจในปัญหาต่างก็คือ
คณะทำงานสาธารณสุขจะเน้นเรื่องการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์และพยาบาล
ที่เกิดประเด็นดราม่าในสังคมเรื่องบุคลากรไม่เพียงพอนะครับ
คณะทำงานเพื่อความเท่าเทียมทางเศรษฐกิจลดความเหลื่อมล้ำ
แล้วก็คณะทำงานปฏิรูปที่ดินทั้งระบบครับ
การสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้
การปฏิรูปที่ดินการแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องเร่งด่วน
ขณะที่พักเพื่อไทยเสนอ ห้า ข้อครับก็คือด้านความมั่นคงทางการคลัง
และการเปิดประเทศหารายได้จากต่างประเทศเพื่อดึงดูดนักลงทุน
ส่วนวันพรุ่งนี้ครับพักร่วมก็จะกลับไปพวกคุณกลับไปนะครับ
ไปประชุมหัวหน้าพักกันนำข้อสรุปวันนี้ไปหารือ
ส่วนคณะทำงานประสานงานช่วงเปลี่ยนผ่านรัฐบาล
จะประชุมกันอีกครั้ง ยี่สิบ มิถุนายนที่พรรคก้าวไกล
และอาจจะมีการลงพื้นที่สัญจรด้วยนะจะไปดูอะไรบ้าง
จะไปดูการผลิตสุราเสรีที่อุบลรัชธานี
หลังจบการแถลงข่าวคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศ
เสียงลือเสียงเล่าอ้างมิ้นช็อก
มิ้นช็อกที่พักเพื่อไทยคุณพิธาปรีลงมาเลยครับ
โอ้คุณอุ้งอิงเคยบอกไว้วันที่ไปงานพรายด้วยกัน
บอกเชิญนะเชิญนะนะครับคุณพิธามาลอง
ขวามิ้นช็อกซ้ายนี่อเมริกาโน่น้ำส้ม
ผลการ ชิมเป็นยังไง
เขาบอกว่าเกินร้อยชั้นหนึ่งเลยนะครับหวานมาก

แล้วก็ดูดอเมริกันอเมริกาโน่น้ำส้มไป

คุณผู้ชมคุณวราพรเขาบอกว่า
แก้วนี้เนี่ยแตกต่างกันแต่กินพร้อมกันกลมกล่อม

ตกลงหมายถึงเครื่องดื่มหรือหมายถึงอะไร

เกินร้อยชั้นหนึ่งเลยอร่อยมาก เป็นไงบ้างครับ?
รสชาติเหมือนอย่างที่ของโซบาเด๊ะเลยนี่
รสชาติสองอันนี้แตกต่างกันเนอะ
แต่เมื่อกินพร้อมกันเนี่ยมันก็กลมกล่อม
รวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้กินพร้อมๆกันได้ อืม นี่
พิธาเขาพูดถูกแล้วคือหวานน้อยมาก

แก้วซ้ายก็อเมริกาโน่น้ำส้มก็ก้าวไกลไง
พร้อมกันกลมกล่อมส่งนัยยะทุกอย่างจริง
เมนูเด็ดของทั้งสองพักนะคะนี่ดูดซ้ายทีนึงขวาทีนึง
แม่เข้ากันได้ดีกลม กล่อมเหลือเกิน ไม่ได้นอนอะไรวันนี้